จากคุณเอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีครับ
กับเอกชุมพรวันนี้ผมเดินทางมาที่ค่ายมวยปยุทธภูมิบวกอสมิลา
นะครับแล้วก็มาดูการฟิตซ้อมการเตรียมตัวรวมไปถึงบทสัมภาษณ์ความมั่นอกมั่นใจแล้วก็
การแก้เกมของคู่เอกมุมแดงเสาร์นี้นั่นก็คือยุทธชัยอสมิลานะครับตอนนี้อยู่กับนัก
มวยแล้วก็หัวหน้าคณะไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับอะให้พูดถึงการฟิตซ้อมหน่อย ครับ
สำหรับยุทธชัยเนี่ยการฟิตซ้อมนี่เตรียมตัวมานานนะครับ เตรียมตัวมานาน แล้วก็
เน้นความแข็งแรงครับเพราะว่ายุทธชัยก็เป็นมวยเข่าส่วนคู่ชกก็เป็น
มวยเข่าเหมือนกันนะครับ วางแผนการชกไว้ยังไงครับ
เป็นมวยเข่าก็จริงแต่ว่า มวยสามยกสเปคของไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์
ไม่มีจ้องอยู่แล้วใช่ไหม ครับมวยสามยกนี่มันต้องเน้นพละกำลังนะครับ
แล้วก็มีอาวุธเสริมเข้าไปอีกก็คือศอกนะครับ อะถามนักมวยบ้างครับผม
เตรียมตัวฟิตซ้อมมากี่วันแล้วครับ ได้ประมาณ สองอาทิตย์กว่าแล้วครับ
เป็นไงไหมเต็มที่เต็มถัง เต็มที่ครับผม
เคยศึกษาดูเทปการชกของคู่ชกไหมครับ เคยครับ
ตอนแถวภาคอีสานผมก็ดูมาตลอดครับ แล้วเรามีอะไรไปเสริมครับ
หนักเลยที่รับไปไฟล์เนี่ย ศอกครับ เก่งไม่กลัว
อย่าพลาดให้ผมแล้วกันครับ เอาพี่บ้างฝากถึงแฟนมวยหน่อยครับ
ครับก็อย่าลืมติดตามชมช่องไทยรัฐทีวีนะครับ
ชกเป็นคู่นำรายการเลยนะครับระหว่าง ยุทธชัยอศิมิลานะครับ
เจอกับเพชรนาดุลนันทิพัฒน์ขนส่งนะครับสนุกแน่ครับ เดี๋ยวรอติดตามนะครับคู่นี้เป็นมวยที่แหมประเภทคล้ายๆกันนะครับมวยเข่าอายุสภาพร่างกายการฟิตซ้อมก็ใกล้เคียงกันมากนะครับแน่นอนครับคู่ขี้สูสีเลยครับแต่ว่าวัดกันที่อาวุธเสริมนะครับ ก็ทางด้านยุทธิชัยก็บอกแล้วว่าไฟนี้มีศอกไปเสริมนะครับร่วงไม่ร่วงติดตามเสาร์นี้นะครับไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์ครับ